คุณผู้ชมไปที่ลำปางกันหน่อยค่ะมีเหตุสลดเกิดขึ้น
ตาวัยเจ็ดสิบสองปีนั่งดื่มเหล้าอยู่กับภรรยาแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่ง

พอเมาได้ที่เอาเกิดทะเลาะกันค่ะมีปากเสียงกันเรื่องหึงหวง
ตาคว้าไม้ตีภรรยาไปหนึ่งทีแล้วภรรยาก็สู้ขัดขืน
ตาเลยตีซ้ำไปอีกหลายทีสุดท้ายภรรยาเสียชีวิตคาวงเลยค่ะ
จุดเกิดเหตุเป็นบ้านเพลิงพักนะคะอยู่ด้านหลังบ้านเลขที่ แปดสิบแปด
ที่ตำบลพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
ตำรวจลงพื้นที่ก็พบร่างของนางศรีวันนันทวงอายุห้าสิบหกปี

ที่ศีรษะเนี่ยมีบาดแผลจากการถูกตีด้วยของแข็ง
ลำตัวก็มีร่องรอยฟกช้ำจากการถูกทำร้ายหลายแห่งค่ะ
ส่วนที่บันไดบ้านและพื้นหน้าบ้านก็มีกองเลือดหลายกองเลย
สอบสวนนายบุญเที่ยงทาเครือวัยเจ็ดสิบสองปีสามีของผู้ตาย

พูดจาวกไปวนมาเพราะยังคงเมาเหล้าอยู่ค่ะ

ต่อมาเจ้าหน้าที่ก็พยายามเค้นสอบจนรู้เรื่องค่ะ
บอกว่าคืนก่อนเกิดเหตุคือคืนวันเสาร์
นายบุญเที่ยงเนี่ยนั่งดื่มเหล้าอยู่กับภรรยา
แล้วก็เพื่อนอีกคนนึงสามคนด้วยกัน

ก็เหลือนายบุญเที่ยงกับภรรยานั่งกินกันต่อ
กินไปสักพักทะเลาะกันค่ะ

อายุเขาน้อยกันกว่ากันเกือบยี่สิบปีค่ะ
ทีนี้จังหวะที่ทะเลาะมีปากเสียงกัน

นายบุญเที่ยงเอาท่อนไม้ที่หยิบมาจากในบ้านอะ

เขาก็สู้หยิบมีดมาทำท่าจะแทงค่ะ
นายบุญเที่ยงเห็นแบบนั้นก็เลยเอาไม้ในมือนี่แหละ
ทุบตีภรรยาไปอีกหลายต่อหลายครั้งจนภรรยาแน่นิ่งไป
เขาบอกหลังจากนั้นนะเหมือนมันขาดไปภาพตัดจำอะไรไม่ได้เลย
จนกระทั่งรุ่งเช้าตื่นมาตีห้า
เรียกหาภรรยาเอ๊ะเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นไม่มาสักที
เดินไปดูใกล้ถึงรู้ว่าภรรยานอนตายไปแล้วค่ะ
รีบบอกให้ลูกชายโทรแจ้งตำรวจมาตรวจสอบ
ตำรวจก็เลยคุมตัวนายบุญเที่ยงไปสอบสวนต่อที่สพเมืองลำปาง
เพราะว่าก็ยังไม่ได้ให้การอะไรมากไปกว่าที่เล่ามาเนี่ยนะคะ
แถมยังคงมึนงงสับสนอยู่ด้วย
ญาติญาติก็บอกว่าโอ้ยสองคนนี้เขาอยู่กินกันมาหกปีแล้วนะ
แต่ก็ทะเลาะกันบ่อยครั้งโดยเฉพาะเวลาเมาเหล้าทีไรค่ะ

อันนี้ภาพตัดแต่ว่าตีเมียตายไปแล้ว
ตีตายไปแล้วแล้วไม่รู้ตัวด้วย